กวนกีฬาวันนี้พามาดูกีฬาแปลกใหม่บนพื้นทราย
ที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามันมีจริงอยู่บนโลกใบนี้ด้วย
แล้วไปป่วนสนามฟุตซอลแอบส่องนายทวารจอมหนึบ
ที่แยกไม่ออกว่านี่คนหรือกาว
ถ้าพร้อมแล้วไปเมามันกวนกับสามพิธีกรของเรากันเลยครับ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
ทุกวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้
เป็นรายการสปอร์ตบันเทิงเรื่องเริงขำกระจายสไตล์เมาส์มัน
สุดยอด พี่หอยครับผมอ้าย
พี่หอย
มัวแต่ไปเล่นน่ะตัวเองอะ

ไม่รู้ไปทำอะไรมาหกล้มฟันหล่อเลย

สามคนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งกับรายการกวน กีฬา กวน กีฬา

เปิดไปแล้วเห รอ ไม่เอา คือ เปิดไปนานแล้วจะไป ช่วงต่อไปแล้ว

หยอกเย้าเมาแซว

จะมีกีฬาแปลก ใช่ แต่กีฬาแปลกๆอันนี้นะ
เป็นกีฬาแปลกที่เขาเล่นกันบนชาย

ไม่รีบสิคะ

เล่นเล่นอะไรกันบนชายอะไรจ๊ะ ใช่ ก่อนก่อน

ไม่ได้ มีหน้า

ชื่อ ฟุตบอล ฟุตบอลแล้วก็วอลเลย์นะครับรวมถึงอาจฟุตวอลเล่

ก้อแล้วก็ฟุตบอลแต่เน็ตที่ใช้ในการ การเล่นเนี่ย

ลังกาตบอะพี่หอย ไม่ได้ไม่ได้ส่วนใหญ่ แต่น่า

กเอานะครับ ลูกฟุตบอลแต่น้ำหนัก ฟุตบอลนะครับลูกฟุตบอลพี่ เป็นลูกฟุตบอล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

สูงมากก็ต้องเตะกลาง

บางทีมันฟาดแล้วก็หักข้อเท้า ไง ให้มันแรงตี ใช่แน่นอนผมนี่แฟนตะกร้อเลย หักข้อ เท้า คุณเข้าใจเนี่ยคุณเข้าใจ โอ้เยี่ยมมากเลย ไปอีกกีฬาอีกประเภทหนึ่งดีกว่า เอาแบบแปลกๆนะ ประเภท กีฬาประเภทนี้เนี่ย

เป็นกีฬาที่คึกคักมากในในต่างประเทศ

แต่ว่าอยู่ในวงที่ไม่ได้กว้างมากนัก
แล้วก็จะเป็นเอ่อเด็กที่เป็นอินเตอร์

แต่ว่าสังเกตว่าจะไม่มีอุปกรณ์

ชุดไม่มีอะไรเลยแล้วมันจะป้องกันอะไรได้

สองข้าง นะครับใช้การกระตุก ครับ

ยาวประมาณ หกสิบ หลา กว้าง สามสิบ หลา อืม
ส่วนใหญ่เขาไม่ได้แท็กแท็กหนักเหมือนอเมริกัน

แล้วถ้าคนที่ได้ลูกเนี่ยจะไม่ห้ามโดนตัวเลยนะฮะ
คนที่จะมาแย่งกระตุกทวงปุ๊บหลุดหยุดตรงนั้น

ผมเล่นอยู่ช่วงหนึ่งสมัยมัธยมปลาย ครับ

ใครโยนผ้าจะมาผูกต้น
โทษนะครับมีสักสองสีไหม

จะครบเจ็ดสีอยู่แล้วอีกสี่สีเท่านั้น

มันเป็นศิลปะ การต่อสู้ จากรัสเซีย เห รอ
แต่เขาจะสู้กันบนพื้นทรายเนี่ย
ภาพ เหมือนคล้ายๆยูโด อ๋อ
ปล้ำกัน ปั้ม สิปั้ม นี่นี่เข้า มาแล้ว อ๋อเห รอ อืมนี่นะฮะ เตรียมพร้อมท่าเตรียมพร้อมนะฮะ คือเริ่มต้นเนี่ยน่าจะเป็น

จากทหาร ทหารโซเวียตใช่ เพราะว่าเพราะว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์การต่อสู้เหรอ เหรอเหรอ
โดยพ่อไม่ใช้อาวุธมันการยืดที่สุด

จูยิตสึอะไรประมาณนี้ มีต่อยมีเข่ามีอะไร

ความยากลำบากพอสมควร โอ้โหแต่ อ๋อ โอ้โหไม่ ไม่งั้นมันก็ไม่แปลกดิ ลองลองเล่นกันไหม
ไม่ดีกว่าเพราะมันน่าจะเจ็บนะฮะ
เล่น พื้นพื้นหญ้าเขาเขาบอกมันไม่ต้องเล่นพื้นทรายก็ได้เนี่ยเล่นพื้นหญ้าจริง
ขอมาเล่นบนแทมโบลีนกันดีกว่า อืม
จริงแล้วเนี่ยมันมีกีฬาอีกสองประเภทนะ

และอีกประเภทหนึ่งคือซอมบี้

ซอมบี้นี่เราต้องต้องต้องต้องมีการกัดกันเกิดขึ้น

ใครกัดแล้วก็เป็นเชื้อไวรัสก็จะชนะอะไรอย่างนี้ อะ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะหาอะไรแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมได้
ชมกันอีก ครับ ครับผมส่วนตอนนี้เราพักกันสักครู่นึงดีกว่านะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับช่วงป่วน สนาม ครับผม ป่วน สนาม อืมปวดอะไรวะตอนนี้